การทำบุญข้าวสากในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบ หลังจากถวายภัตตาหารเช้าแล้วจะมีเทศบุญข้าวสากซึ่งเป็นเรื่องจากวรรณคดีพื้นบ้านอีสาน โดยญาติโยมจะนำเงินบูชากันเทศรวมไว้ในบาทร่วมกัน
เมื่อฟังเทศบุญเข้าสากจบแล้วก็จะถวายห่อข้าวใหญ่แก่พระสงฆ์แบบถวายสลากพัดคือเขียนชื่อเจ้าของสำรับให้พระจับฉลาก
ได้ชื่อของผู้ใดผู้นั้นก็นำห่อข้าวใหญ่ของตนเข้าไปถวาย
ส่วนห่อข้าวน้อยก็นำวางไว้บริเวณวัดตามโบสถ์วิหารบ้างแขวนตามต้นไม้บ้าง
เมื่อเสร็จพิธีชาวบ้านจะนำข้าวสากไปบูชาผีตาแหกคือผีประจำไร่นาที่บ้าน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน